ไปดูคดีที่คนร้ายยิงสองศพนะครับที่เซเว่นกับที่โรงพยาบาลสนามอีกสักที
แต่ว่าเป็นมุมของครอบครัวผู้เสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้เนี่ยพ่อแม่ของคนร้ายนะครับไปขอขมาศพนะฮะ
และครอบครัวผู้เสียชีวิตที่วัดราชประคองธรรม
ขณะที่ครอบครัวของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ถูกยิงเสียชีวิต

เพราะว่าเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าครับ
หลังจากนางสาวร่มเย็นบุญสืบที่เราเพิ่งดูภาพไปเมื่อสักครู่นะฮะ
ภรรยาของนายสุขสรรคสาวพันธ์อายุห้าสิบสี่ปี
ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เสียชีวิตจากกรณีที่คนร้าย

บุกไปยิงถึงห้องผู้ป่วยนะครับที่โรงพยาบาลสนามที่ปทุมธานีนะ
ก็ทางโรงพยาบาลนะครับได้นำศพใส่ถุงซิปล็อกสามชั้น
ปิดโลงสนิทห้ามเปิดโลงเป็นอันขาด
แล้วก็ให้ญาตินำร่างไปทำพิธีชาปนกิจทันทีนะครับ
เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของสบค.
แล้วก็ใช้หลักเดียวกันกับศพโควิด สิบเก้า รายอื่นๆ
แล้วก็นำร่างมาประกอบพิธีชาปนกิจที่วัด
อภัยทายารามเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ทำพิธีชาปนกิจทันทีเลย
เนื่องจากเป็นศพของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ
ภรรยาของผู้ตายนะครับยังพูดด้วยความโกรธแค้น

แม้ว่าคนร้ายนะฮะจะมาขอโทษ
เรียกร้องให้คนร้ายได้รับโทษประหารชีวิต
ให้คนร้ายนั้นตายตกไปตามกัน
จะได้สะสมกับสิ่งที่ก่อเอาไว้ฮะ
แบบว่าอยากให้ประหารอะคืออยากให้ตายตามเขาไปอะเพราะว่าอะไรอะคนไข้อยู่ในชุดคนไข้ใช่ไหม
คะในโรงพยาบาลในจุดนั้นน่ะคนไข้อะคุณยิงเข้าไปได้ยังไงอะในเมื่อคุณจะสติแตกยังไงก็แล้วแต่อันนี้ไม่ใช่บ้านะคะไม่ใช่บ้า
แค่เมา เขาเมาค่ะเขาไม่ได้สติแตกอะไรเขาเมาเขาเครียดเครียดจากการที่ว่าสองเรื่องสองปีไปแล้ว ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยออกมาก็ต้องทำอีกจริงไหมคะ เพราะเขาถือว่า เขาได้ประสบการณ์แล้ว
ทำนี้ออกมาแค่ยิงคนตายเดี๋ยวก็ได้ออก

ก็มาตั้งอยู่ที่วัดราชประคองธรรม
เสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
นายกิติแสงนินกุลนะครับ
แล้วก็นางสุพัตราแสงนินกุลพ่อและแม่ของคนร้าย
เดินทางมาที่วัดราชประคองธรรม
เพื่อขอเข้ามาศพและขอโทษขอบครอบครัวผู้เสียชีวิต

ครอบครัวของนายรัฐวิทย์นั้นไม่ให้เข้า
แม่ทำไป คุณแม่อยากมาขอขมาลาโทษอยากมาพูดคุยกับครอบครัวของน้อง
เพราะคุณแม่รู้ว่าการสูญเสียน้องมันทรมาน คุณแม่อยากขอโทษในสิ่งที่ลูกชายแม่ทำไป
แม่ขอโทษแทนลูกแม่ดูแลของลูกไม่ดี
ค่ะแต่ว่าพอมาถึงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปขอขมาได้ใช่ไหมคะ
คือยังไม่เจอญาติของเขาแต่เห็นน้องทนายบอกว่า เขาไม่ให้เข้าไป
คุณวราพรคุณผู้ชมครับต่างฝ่ายต่างอารมณ์ต่างความรู้สึกนะฮะ
แต่หลังจากให้สัมภาษณ์อยู่ตรงนี้ประมาณสักยี่สิบนาทีครับคุณผู้ชมครับ
มีคนมาประสานบอกว่าครอบครัวนายรัฐวิทย์อนุญาตให้เข้าไปขอขมาศพได้
ก็ทำให้ทั้งสองคนนี้ดีใจเป็นอย่างมากนะครับ
กล่าวด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้นว่าขออโหสิกรรมให้กับลูกชายของเธอด้วยครับ

โหสิกรรม แต่ไม่

และแน่นอนฮะครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ขอให้สื่อมวลชนเนี่ย งดการถ่ายภาพในงานศพด้วย
อย่างไรก็ตามนะครับจะมีการสวดอภิษฐรรม
จนถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ
แล้วก็จะชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
เวลา สิบห้านาฬิกาครับ
ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ